วันนี้เป็นวันครบรอบวันสถาปนามโรงเรียนเตรียมทหารเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบ
ก็มีการมอบรางวัลจากดาวให้กับนักเรียน
รวมทั้งสิทธิ์เก่าที่มีผลงานดีเด่นประจำปีครับ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
เป็นประธานในงานวันสถาปนาโรงเรียนเตรียมทหารครบรอบปีที่ ห้าสิบเก้า
และงานมอบรางวัลให้กับสิทธิ์เก่าโรงเรียนเตรียมทหารที่มีผลงานดีเด่น
และสิทธิ์เก่าที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ทางราชการครับ
สำหรับปีนี้ผู้ที่ได้รับคัดเลือกให้รับรางวัลเกียรติยศจากดาว
ที่ถือเป็นสิทธิ์เก่าของโรงเรียนเตรียมทหารที่มีผลงานดีเด่นรวม แปด คน
อาทิพลเอกชายชาญช้างมงคลประหลัดกระทรวงกลาโหม
พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก
ผลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างผู้บัญชาการทหารอากาศ
ส่วนรางวัลจากดาวสะดุดีที่มอบให้กับญาติของสิทธิ์เก่าที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ทางราชการ
ในปีนี้นะครับมีผู้ได้รับรางวัลทั้งหมดสี่คน
คือพลตรีนพรเรือนจันทร์เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก
หลังกลับจากภารกิจช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่
นาวากาตรีพระศิษย์เตชะเศษนะครับและร้อยเอกอลงกรจันกระจ่างเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ
เฮลิคอปเตอร์ตกระหว่างการปฏิบัติภารกิจลำเลียงทางอากาศ
ส่งสิ่งของและอุปกรณ์ที่สถานีโทรคมนาคมเขาชะเมาจังหวัดมรยองครับ
สุดท้ายคือนาวากาตรีดิลกฤทธิ์ปัทวีนะครับเป็นนักบินที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินแบบกริปเพนตก
ระหว่างการทำการโชว์ในวันเด็กแห่งชาติเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ